โอ้แล้วนี่ครับมอนยันหลักครับ

ล็อกในได้พยักอินซีเสียบด้วยซ้าย

ล็อกในได้ตีด้วยขวาเจอเขาซ้ายสวน

พยัคฆ์อินทรีก็ไม่มีหนีเหมือนกัน
พยายามจะพุ่งชนอย่างเดียวเลยครับทางด้าน
รุ้งตามสไตล์ของเขาครับมวยเข่าอาชีพ
ขยับมาเกาะนายตีซ้าย
เพชรซีลงล่างครับกระชากมาเทเลยครับ

โอ้โหเอาละครับอยู่ที่การยืนระยะแล้วครับ

โอ้โหชูดเข้าเป้าครับ

โอ้โหเข้าโกเลยครับดอกนี้
แม่ต้องบอกว่ากระเด็นแทบตกเวทีครับ
จังหวะยัดเข่าขวาของสายลุง

โห

ตัวกระเด็นหลุดออกมาเลยครับ

เดี๋ยวดูภาพช้านะครับเพราะว่าเร่งเครื่องมาแล้วนะครับสายลุง
เกี่ยวได้แทงซ้ายแทงแต่ละดอกแต่ละทีครับ

หนึ่งจังหวะแล้วเสียบด้วยขวาครับ
อ่า ปั้งเข้าไปครับ

เกือบจะตกเว